ประกอบการรถยนต์เป็นรถยนต์เช่าในพื้นที่พัทยาหน่อยนะคะ
คือเขารวมตัวกันหลายคนเขามาร้องเรียนที่ไทยรัฐทีวี
รวมกันหลายเจ้าเนี่ยมันบวกกันไปประมาณห้าสิบคัน
บอกว่าจะเอาไปให้นักท่องเที่ยวชาวจีนเช่า
เขาขอเช่าขับรถเที่ยวเขาบอกเขาอยากขับเองเนี่ยนะคะ
เช่าเป็นเวลาหนึ่งเดือนถึงสองเดือน
ตอนแรกก็อ้าวมันรายได้ดีเนี่ยก็ให้เช่า
แต่คิดไปคิดมาเอ๊ะถูกหลอกหรือเปล่า
ปรากฏว่าไปเจอรถของตัวเองจอดอยู่นิ่งในโกดัง
เพื่อรอชำแหละแล้วรถหลายคันมันไปอยู่ในหลายพื้นที่เนี่ยนะคะ
เขาก็บอกโหแบบนี้ไม่ได้แล้วต้องร้องเรียนนะคะ
เรื่องราวนี้ถูกแชร์โดยผู้ประกอบการรถยนต์ให้เช่า
และเจ้าของรถยนต์กว่าสิบคนพื้นที่พัทยาและชนบุรีค่ะ
เขารวมตัวกันนะมาที่สถานีตำรวจนครบาลลาดกระบัง
หลังจากที่สิบคนเนี่ยเขาให้เช่ารถยนต์ไปกว่าห้าสิบคัน
แต่เช่าไปแล้วเขาเกิดความสงสัยค่ะว่าจะถูกหลอก
ตอนแรกคิดว่าถูกหลอกเอารถไปจำนำต่อ
จอดอยู่ในพื้นที่กรุงเทพก็คือพื้นที่สนราชกระบัง

และชุดสืบสวนจากศูนย์ปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์
และรถจักรยานยนต์กองบัญชาการตำรวจนครบานให้เข้ามาตรวจสอบนะคะ
จากสี่คันนี้แล้วไปเจออีกสี่คันค่ะ
พบในพื้นที่สนราชกระบังเนี่ยนะคะ
อกจากนี้ไปตรวจสอบสัญญาณยังพบรถที่ให้เช่า

เช่น ซอยกรุงเทพกรีธา ยี่สิบสอง แถวประเวศ ยี่สิบ คัน
ประชาอุทิศ สามคัน

และลบบุรีอีกสามคันค่ะ
นายสุเนธเขียวละอหนึ่งในผู้ประกอบการให้เช่ารถยนต์
เปิดเผยว่า ตัวเองประกอบกิจการให้เช่ารถยนต์

ซึ่งเป็นคนรู้จักมาขอเช่ารถ

แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวจีนไปเช่าต่อ

ทยอยมารับ หนึ่งถึงสอง คัน
แล้วก็บอกระยะเวลาเช่าค่อนข้างนานนะ

รวมนายสุเนธให้เช่ารถไปทั้งหมดสามสิบสามคัน

ซึ่งถูกเช่าไปในลักษณะเดียวกันเนี่ย
คันโดยรวมแล้วห้าสิบสี่คันนะคะ
มูลค่าถ้าเอาไปชำแหละแล้วเอาไปขายเนี่ย
ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบหก ล้านบาท
หลังจากถูกเช่าไปสักพักนึงเขาบอกเอกใจ

ปรากฏว่าอ้าวรถทำไมมันไม่วิ่งล่ะ

ไม่มีการใช้รถตามที่ระบุในสัญญา
แบบนี้มันแปลกแล้วหรือว่าเอาไปจำนำซะแล้ว
จอดอยู่ในโกดังกระจายตามพื้นที่ต่าง
ขณะนี้ตำรวจก็เรียกนายหน้าทั้งหมดที่มาเช่ารถเนี่ย
เพื่อสืบหาต้นต่อว่าใครเป็นต้นขบวนการ
ในการหลอกเช่ารถยนต์ไปชำแหละไปจำนำในครั้งนี้
ใครที่สงสัยนะคะสำหรับผู้ประกอบการท่านไหน
สงสัยว่ารถของตัวเองถูกเช่าไป
แล้วมันหายไปเลยอาจจะเป็นลักษณะเดียวกันดูได้ค่ะ